คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้ที่พัทธลุงครับมีน้องคนนึงเนี่ยห้าขวบนะ
ไปเอาก้อนหินกรีดรถครู
ครูก็โมโห ตีน้องคนนั้นไปพ่อแม่เขาจะเอาเรื่องเอาฮะ ค่ะ
นี่ ครับ รอยที่น้องเขาโดนคุณครู ตีหลังจนช้ำแบบนี้ นั่นน่ะสิ โอ้โฮ รอย ครับ นี่โดนอะไรตีเนี่ยมัน ถึงเป็นรอย

ชาวบ้านตำบลเกาะเต่าอย่างคุณธนพงษ์พันธ์ครับ เข้าไปแจ้งความที่สภ.ค่ะ ป่าพยอมร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าวว่าลูกชายเขาเนี่ย
คนนี้หลังของน้องวัยห้าขวบเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสามโรงเรียนแห่งหนึ่ง
โดนครูผู้หญิงตีจนหลังเป็นรอยเขียวช้ำแล้วลูกเขาเจ็บปวดครับ
กลัวภาวะไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว แล้วคุณพ่อธนพงษ์พันธ์ก็เล่าให้ฟังว่า
วันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก มิถุนายนครูคนนั้นโทรมาบอกมาบอกพ่อนะบอก
ลูกชายพ่อไปเอาก้อนหินมาขูดรถเก๋งของเธอเสียหาย พ่อก็รีบไปที่โรงเรียนครับ
ขอโทษขอโพยคุณครูเขา ค่าเสียหายอะไรคุณพ่อยินยอมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
ช่างเนี่ยตีราคาค่าซ่อมมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ตกลงกันได้ก็เจรจากันได้ก็นึกว่าจะจบ
แล้วพ่อเนี่ยก็พาลูกชายกลับบ้านไป แต่พอจะพาลูกชายอาบน้ำถอดเสื้อปุ๊บ
เฮ้ยทำไมแผ่นหลังลูกมีรอยช้ำแบบนี้โดนใครทำร้ายมา
พ่อโมโหครับโทรไปหาคุณครูคนนั้นเลยครูถึงได้ยอมรับว่าตีลูกชายพ่อไปครั้งหนึ่ง
แต่พ่อเนี่ยไม่เชื่อก็ลอยช้ำคุณผู้ชมดูด้วยสายตาตนเอง
คุณผู้ชมคิดว่าตีแค่ครั้งเดียวไหม
คุณพ่อก็เลยพาลูกไปหาหมอและแจ้งความจะเอาผิดกับครูให้ได้ที่ทำเกินกว่าเหตุครับ
แล้วทุกวันนี้อย่างที่บอกคือลูกชายพ่อไม่กล้าไปโรงเรียนนี้แล้วครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้น่าจะต้องตามต่อแล้วฮะว่าคุณครูจะชี้แจงอย่างไรรวมไปถึงทางโรงเรียนด้วยนะครับ